คือจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการปรับสมดุลในร่างกายปรับธาตุในร่างกายคืออาจารย์เรียนปั่นธาตุสำเร็จในเรื่องของการปั่นธาตุ

ถ้าปั่นธาตุในเกจิครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะเข้าใจปั่นธาตุคืออะไร
คือปั่นธาตุคือธาตุเราเป็นธาตุสีดินน้ำลมไฟ
อะไรที่มันผิดเพี้ยนเราก็ใช้พลังจิตในเรื่องของการเคลื่อนย้ายปรับธาตุให้มันกลับมาสมดุล

ทับเส้นประสาทก็คือเราเราใช้ในรูปแบบหนึ่งก็คือ
ใช้มือแล้วก็ใช้พลังจิตผ่านเข้าไป
ที่ว่าทับอยู่มันไม่ทับที่ปวดปวดอยู่ไม่ปวดอย่างนี้หรอ

หมายถึงใครบิดเบือน ก่อนไปนะกระแสข่าวออกมาเนี่ยบิดเบือนมาก
คือก่อนไปเขาบอดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ทางการแพทย์ก็บอกว่าไม่สามารถจะทำอะไรได้ก็มีข่าวมีข้อมูลอยู่
เสร็จแล้วก็บอกให้แต่ยาหยอดตามา
อาจารย์ก็เลยไปวันนั้นอาจารย์ไม่ได้ไปหายายเสาเป็นหลักนะฮะ
อาจารย์ไปช่วยเหลือครอบครัวอีกสองสามครอบครัวที่เขายากจน
ที่คุณครูในพื้นที่นั้นเขาเชิญอาจารย์ไป
อาจารย์ก็ไปบริจาคให้สามหมื่นสามหมื่นกว่าบาท
ให้เขาสร้างห้องน้ำให้เขาซื้อเครื่องนุ่งห่มอะไรต่าง
ทีนี้ก็เลยเลยไปรักษายายเสาเพราะทีมข่าวที่นั่นเขาเชิญไป
แล้วก็ไปรักษาไปช่วยเขานะฮะ
จะเรียกรักษาหรือเรียกอะไรก็คือเราก็คือไปช่วยทำให้เขาดีขึ้นให้หายทุกข์
เราก็ปรับให้ครั้งแรกเขาก็สามารถมองเห็นเงาเห็นเห็นเงามือเห็นอะไรได้แล้ว

คือยืนอาจารย์เอกกำลังจะบอกว่ายายเสาเนี่ยแกตาบอดทั้งสองข้างอยู่แล้ว
ทั้งสองข้างมีคลิปตั้งแต่คลิปแรกลงมาเลยครับ
แกเดินเนี่ยต้องใช้มือคำผนังหรือไม้เท้าเดินมานั่งได้แค่

ใช่ครับไม่ใช่ครับคือบอดตั้งแต่คือมองไม่เห็นแทบไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเงาอะไรเลยครับเพราะว่าพิสูจน์อยู่แล้วก่อนที่จะไปทำอะไรยังไง

อ่าคือข้างหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลยอีกข้างหนึ่งที่บอกว่ามันยังมีเงานิดนิดเนี่ย
คือช่วยให้เขามองเอาง่ายครั้งแรกเลยอาจารย์เห็น
อาจารย์บอกอาจารย์จะมาช่วยอีกรอบนึงนะยาย
พอไปครั้งที่สองนี่แหละครับเป็นประกายเลยคือเขาสามารถมองเห็นหน้า
ญาติพี่น้องเขาเจอหน้ากันชื่อบอกชื่อได้
อดคอกันร้องห่มร้องไห้มีคลิปเยอะแยะแต่ไม่เอามาลง

เสร็จแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่ายายการที่อาจารย์มาตรงนี้
สองรอบเนี่ยหมดเงินเยอะนะ
ฉะนั้นตอนนี้ยายมีเงินแล้วให้กรรมการเขาเนี่ย
เบิกเงินแล้วก็จองเช่ารถตู้หรือรถอะไร
มาหาอาจารย์ที่อาจารย์อยู่ที่ไหนก็ได้
อาจารย์จะช่วยต่อเนื่องแล้วยายจะใช้ชีวิตปกติได้ดีขึ้น
แต่ยายบอกว่าโอ้ยายแก่แล้วเดินทางไกลก็ไม่สะดวก
แล้วจะให้อาจารย์ช่วยยังไงครับ

คือที่ที่กำลังจะบอกว่าที่ที่ยายสาวออกมาบอกว่า
ดีขึ้นไม่กี่วันแล้วก็กลับไปบอดอีกเนี่ย
เพราะอาจารย์พ่อยายเสาไม่ได้มาหาแล้วมารักษาต่อเนื่อง

ระหว่างที่อาจารย์ช่วยเขาเนี่ย น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์สองอาทิตย์
อาจารย์ไปทดสอบเขาก็ยังเห็นอยู่
แต่คืออาจจะถอยลงมาคือการยังมองเห็นฝ้าฟางอยู่
เห็นเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปรักษาซ้ำให้อีกวันที่

เพราะว่าทางสาธารณสุขเขาไม่ให้บอกว่าเป็นการรักษาแล้ว

เพราะว่าคือเอาง่ายเราไม่ต้องการให้ละเมิด

ถ้าเราช่วยได้ไหมเราช่วย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง